คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยแม่เจ้าชิฟูลูกตกลงมาได้ยังไง
คือเขาบอกว่าแมวเนี่ยเป็นแมวเก้าชีวิตใช่ไหม ตกจากที่สูงก็ไม่ตาย ใช่
เหมือนตัวนี้เลยชิฟูตัวอ้วนน้ำหนักเกือบเก้ากิโลตกจากชั้นหกลงมา
ทะลุกระจกหลังรถคันหนึ่ง ชีฟูไม่เป็นอะไรมากมองตาแป้วเลย ค่ะ
แล้วก็ยอมรับผิด คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นวงจรปิดที่เพิ่งเปิดออกมานะฮะ

มันห้อยอยู่แล้วมันก็ไม่อยู่แล้วมันก็ร่วงลงมา

อะไรนั่นน่ะ เออสักพักชั้นหก

แล้วเห็นเขาไหมฮะว่าเขาเหมือนไปกระแทกหรือไปหยุดตรงชั้นสามก่อน
ก็ดูคลิปต่อนะไปถึงชั้นสามแล้วก็กระเด้งลงไป
ไปทะลุกระจกหลังของรถ เอ็ม จี นี่เห็น
โอ้โหแล้วเดี๋ยวให้ดูสภาพของรถ เอ็ม จี คุณ
คันแดง คันแดงข้างหลังเป็นรูโบเลยนะฮะส่วนเจ้าชิฟูผู้ก่อเหตุ
หลายคนเป็นห่วงเป็นอะไรป่ะลูกตกลงไปทะลุรถแบบนี้คุณ
คือผมว่ากระจกก็น่าจะแข็งแรงพอสมควร แต่ชิฟูเนี่ย กิโลนะ ใช่คุณ หนักแปดโล
เกือบเก้าโลเดี๋ยวจะได้เห็นนะเจ้าชิฟูนะ
มองตาแป๋วบอกหนูทำผิดไปแล้วขอโทษนี่คุณ แล้วใครจะโกรธลง อุ้ย
เจ้าของรถ เอ็ม จี บอกโกรธไม่ลงนะฮะเจ้าของรถก็คือนายอภิวัฒน์ฮะ
เจ้าของรถที่แมวร่วงใส่นำเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะฮะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ตัวเขาพักอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งนี้แหละครับ
วันเกิดเหตุนิติคอนโดโทรมาแจ้งแต่เช้าเลย
บอกว่านี่ลงมาดูรถหน่อยกระจกรถแตกฮะ
งงและสงสัยในคราวเดียวกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นิติบุคคลบอกแบบนี้แมวมันตกใส่พี่
บอกเฮ้ยแค่แมวตกใส่เนี่ยนะทำไมกระจกแตกเละเลย
แล้วเจ้าเหมียวน่ะเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมปรากฏเจ้าเหมียวเนี่ยก็เจ้าของเนี่ยอะไรนะอุ้มไว้กอดไว้
เจ้าเหมียวมองตาแป้วเลยนะครับเออเจ้าของก็ตกใจฮะ
เพราะว่าเจ้าเหมียวอ้วนเนี่ยน้ำหนักตั้งเกือบเก้าโลนะครับ
ตกลงมาเจ้าของลงมาร้องไห้ตลอดเวลาเลยร้องไห้เพราะอะไรบ้าง
หนึ่งเป็นห่วงชิฟูกับสองคือก็เสียใจที่รถของเพื่อนบ้านเนี่ยเสียหายนะครับ
คือเจ้าของรถขออภัยเจ้าของแมวก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่น้องตกลงมาเนี่ยเพราะว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้ปิดประตูระเบียงนะครับ
แล้วชิฟูเองเนี่ยก็พลัดไงคุณพลัดแล้วก็พลาดนะครับ
เกาะอยู่ตรงตะแกงพอเกาะตะแกงเสร็จก็เห็นตามกล้องวงจรปิดเลย
ก็ร่วงลงไปนะครับตัวเจ้าของรถนะคุณเห็นหน้าเจ้าชิฟูมองตาแป๋วแบบนั้น
โกรธไม่ลงบอกแบบนี้ไม่ติดใจอะไรด้วยนะเพราะตัวเขาก็เป็นธาตุแมวเหมือนกันนะครับ
แล้วก็รถทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้จึงไม่มีปัญหาอะไร
ตอนนั้นก็เป็นห่วงมากกว่าว่าเจ้าชิฟูจะบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมตอนที่เมื่อกี้เห็นรูปตอนที่เขามองตาแป๋วตอนตกมาไหม
จมูกเขาแดงจมูกเขาแดงนะ
แล้วก็ดูตรงพื้นเราก็นึกว่าเลือดหรืออะไรหรือเปล่า
ปรากฏไม่ใช่ เป็นแค่นี้เป็นจมูกแดงเป็นแผลนิดเดียว อะไรคะ
กระดงกระดูกไม่มีหักไปเอ็กซาเรย์แล้วเมื่อกี้เห็นภาพเอ็กซาเรย์ใช่ไหม
ไม่หักสักข้อหนึ่งเลย
นี่ไงภาพเอ็กซาเรย์แต่คือยังอ้วนเหมือนเดิม
ความอ้วนนี่แหละอาจจะเป็นทำให้กระจกแตก เพราะน้ำหนักเขาเยอะนะฮะ เออเออ
คือไม่มีรอยฟกช้ำกระดูกไม่หักแต่เล็บเขาหลุดไปสองเล็บ
เพราะว่าตอนที่เขาเกาะแล้ว ก็เกี่ยวใช่ไหมเล็บ ก็เลยหลุด เกี่ยวเออ
แล้วที่จมูกแดงเป็นเพราะว่าตอนจังหวะที่เขาลงมาที่รถหน้า
เขาพุ่งใส่กระจก โอ้โหเล็บหลุดไปน้ำหนักอาจจะลงไปสักขีดสองขีดนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนทางด้านนิติฮะผู้จัดการอาคารเนี่ยบอกว่าหลังได้รับแจ้งจากแม่บ้านนะ
ทีแรกคิดว่าเป็นของอย่างอื่นตกลง มาใส่ ไม่คิดว่าจะเป็น แมวเลย แมวแมวบาดเจ็บ มาตอนนี้วันนี้
เป็นเรื่องเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เป็นเจ้าแมวจริงด้วยผู้เลี้ยงเลี้ยงแมวตัวดังกล่าวไว้ที่ชั้นหก
แล้วก็แมวตกชั้นหกกระทบชั้นสามก่อนจึงตกมาที่รถ
เขาบอกว่าโชคดีของแมวตัวนี้นะที่ไปกระทบชั้นสามก่อน
ถ้าล่วงลงมาตรงจากข้างบนเนี่ยนะอาจจะหนักกว่านี้อาการนะนะ
กฎแล้วจริงทางคอนโดไม่อนุญาตให้มีการเลี้ยงสัตว์บนอาคารชุดอยู่แล้วนะ
แล้วก็เป็นข้อบังคับของนิติด้วยนะครับทางนิติเองก็ได้ปรับเจ้าของห้อง
ซึ่งเลี้ยงแมว หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมฝากถึงลูกบ้านไม่ให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยง
เพราะการเลี้ยงสัตว์อาจจะมีผลกระทบกับเพื่อนบ้านคนอื่นแล้วก็ถ้าเกิดเหตุแบบนี้ก็จะลำบาก
แล้วก็อาจจะสงสารน้องเขาด้วยนะคือเจ้าของแมวบอกแบบนี้คือน้องเขาทำหมันด้วย
แล้วเขาก็กินเก่งเขาเลยน้ำหนักเยอะแล้วหลังจากนี้จะไม่เลี้ยงที่คอนโดแล้วจะเอาไปเลี้ยงที่บ้าน
คือมันมีความกังวลของอาคารที่อยู่อาศัยว่ากลัวว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้ต่อให้เป็นตัวเล็ก
เป็นแมวเล็กเป็นหมาเล็กเนี่ยมันอาจจะไปตกร่องลิฟต์เอาได้
ใช่ฮะพอเห็นโพสต์นี้ออกมานะถามคำแรกผมธาตุแมวเหมือนกัน
คุณน้ำแข็งก็ธาตุแมว น้องเป็นอะไรหรือเปล่า ค่ะ

ดูแลดีชิฟูลูกไม่เป็นอะไรแล้วนะขวัญเอ้ยขวัญมาลูก